ขณะที่แพทย์ผู้รักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
วันนี้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือต่อแพทยศภา
บอกว่าต้องการให้ส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ไปร่วมตรวจรักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกายนะครับ
พร้อมทั้งบอกว่าต้องการให้หน่วยงานกลางร่วมไปตรวจสอบอาการอาพาธเพื่อสร้างความกระจ่างให้สังคมด้วยครับ ร้อยโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์แพทย์ผู้รักษาอาการอา
และวินิจฉัยโรคพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกาย
โดยมีนายสุภวัฒน์โพทองหัวหน้าฝ่ายจริยธรรมแพทยศภา

ร้อยโทนายแพทย์ชูชัยเปิดเผยว่าหนังสือที่ยื่น

คณะแพทย์ผู้รักษาพระธรรมชโย
ได้ตรวจอาการอาภาษณ์ตามเอกสารรับรองว่าอาภาษณ์เป็นโรคหลอดเลือดดำอุดตันเฉียบพลัน
ใบรับรองแพทย์ที่แนบมาสามฉบับพร้อมกับเวทระเบียน
และกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่ได้ส่งแพทย์ที่ไปตรวจสอบตามขั้นตอน
โดยกล่าวว่าได้ข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วและยังมีข่าวว่าใบรับรองแพทย์ของพันโทนายแพทย์สิริพงศ์พัฒนธนาวิสุทธิ์ไม่ถูกต้อง
ทั้งที่แพทย์ได้ไปตรวจและวินิจฉัยโรคจริง
ส่วนแพทยศภาจะส่งแพทย์เฉพาะทางไหนไปนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาความเหมาะสม
ครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับเชิญผู้ที่เป็นกลางจากแพทยสภาเนี่ยไปเพราะว่า สังคมเนี่ยมีคำถามมากมายท่านป่วยหรือไม่ป่วยก็มีการถ่ายทอดวงจรปิดก็เอใช่หรือไม่ใช่มีคำถามเกิดขึ้นอย่างมากมาย ด้านพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญรองเลขาธิการ
ทยศภากล่าวว่ากรณีการออกใบรับรองแพทย์ของพระธรรมชโย
จากโรงพยาบาลค่ายพานุรังศรีนั้น

บอกว่าตอนนี้เป็นความจริงหรือไม่เป็นหน้าที่ของแพทยศภาครับ
แต่ขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดหรือข้อมูล

คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการยื่นหนังสือ

แอปพลิเคชัน มายไทยรัฐนะครับ